ดูความคืบหน้ากรณีที่คนงานลงไปซ่อมท่อบำบัดน้ำเสียของโรงงานส่งออกน้ำยาง
แล้วก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตสามรายได้รับบาดเจ็บสาหัสหนึ่งราย
วันนี้ค่ะตำรวจจังหวัดสงขลาเนี่ยลงพื้นที่ไปเลยนะคะไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง
แล้วปรากฏว่าคุณเชื่อไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแล้วค่ะ
ท่อเนี่ยมันมีก๊าซไข่เน่าหรือว่าไฮโดรเจนซัลไฟด์เนี่ยนะคะ เยอะมากเลยนะ
สูดเข้าไปประมาณ สองถึงสาม วินาทีเนี่ย ถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะอุ้ยแป๊บเดียวเองนะ
แล้วเขาไปอยู่นานคุณนึกออกไหมแล้วสุดท้ายก็เลยขาดอากาศหายใจ

ก็วันนี้เนี่ยนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่โรงงานทัศวินตำบลพังลาอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา
เป็นโรงงานส่งออกน้ำยางข้นไปต่างประเทศ
คุณผู้ชมคะวันนี้นายวีรนันท์เพ็งจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา
ได้มีการสั่งการด่วนให้สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน แล้วก็สำนักงาน
พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ รวมทั้งสำนักงานประกันสังคมจังหวัดสงขลา เข้าไปให้การช่วยเหลือครอบครัวของผู้เสียชีวิตทั้งสามรายนะคะ รวมถึงผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
ตามระเบียบของทางราชการให้ดีที่สุดล่าสุดวันนี้ค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกนิพนธ์คงขวัญผู้กำกับสพคลองแงะ
ก็คือเป็นท้องที่ที่เกิดเหตุ รวมทั้งเจ้าหน้าที่จากศูนย์พิสูจน์หลักฐานเก้า
แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบบริเวณจุดเกิดเหตุอย่างละเอียดอีกครั้ง
ภายในท่อระบบบ่อบำบัดน้ำเสีย
มีความลึกสักประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตร กว้าง สอง เมตร
แล้วก็มีน้ำลึกสักประมาณ สิบสอง เซนติเมตร ต่อออกมาจากตัวโรงงาน
ไปยังบ่อบำบัดน้ำเสียค่ะทีนี้จากการใช้เครื่องมือตรวจวัดความเข้มข้นของมลพิษทางอากาศเนี่ย
ซึ่งส่งผลกระทบต่อร่างกาย หากสูดดมหรือสัมผัสก็จะทำให้สมองเนี่ยถูกทำลาย
ศูนย์เสียความสามารถในการสั่งการแล้วก็ถึงขั้นเสียชีวิตได้ในที่สุด
อันนี้เป็นอาการเดียวกันกับที่เคยเกิดขึ้นขณะที่คนงานลงไปในท่อแล้วก็หมดสติทันทีก่อนหน้านี้คงจำกันได้นะคะ
นอกจากนี้มีการตรวจสอบบริเวณรอบๆจุดเกิดเหตุพบว่ามีรอยใบไม้ไหม้
ซึ่งเป็นผลมาจากไฮโดรเจนซัลไฟด์ด้วย ส่วนในทางคดีค่ะ
พนักงานสอบสวนก็จะเรียกพยานแวดล้อมมาสอบปากคำเพิ่มเติมอีกสามราย
ว่าเนี่ยมันเป็นอุบัติเหตุหรือหากพบว่าเป็นความบกพร่องของโรงงานแล้วก็ผู้รับเหมา
ก็จะหาผู้รับผิดชอบมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะเดี๋ยวต้องดูว่ามันเป็นอุบัติเหตุ
หรือเป็นความบกพร่องของใครนะคะสำหรับโรงงานแห่งนี้ค่ะ
เป็นโรงงานผลิตน้ำยางข้นส่งออกไปต่างประเทศที่ผ่านมาเนี่ยก็เคยถูกชาวบ้านในพื้นที่
ร้องเรียนเรื่องของกลิ่นมาแล้วนะกลิ่นมันเหม็นนะคะ
คือการ์ดไข่เน่าเนี่ยมันเป็นการ์ดที่ไม่มีสีแต่มีกลิ่นรุนแรง
เพราะฉะนั้นชาวบ้านชาวช่องที่เขาอยู่ระแวกนั้นเนี่ย
เขาก็คงรำคาญกับกลิ่นที่มันเกิดขึ้นนะถูกร้องเรียนมาแล้วถึงห้าครั้ง
ล่าสุดเมื่อต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ก็เป็นหนึ่งในห้าโรงงานที่มีสสในพื้นที่
ได้เข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสภ.คลองแงะให้ดำเนินคดีตามกฎหมาย
แล้วก็ทางโรงงานกำลังอยู่ระหว่างปรับปรุงระบบบำบัดน้ำเสีย
จนกระทั่งที่สุดก็เกิดเหตุสลดขึ้นเนี่ยแหละค่ะ